อันนี้หน่อยค่ะคุณผู้ชมเป็นข่าวใหญ่เมื่อวานเลย

โอ้โหทั้งเมียแล้วก็ลูกชายทั้งสองคน
รวมถึงพยายามจะฆ่าตัวเองตายแต่ก็ยังไม่ตายเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรปราการ
เรื่องของไปค้ำประกันให้แล้วมันกลายมาเป็นปม
ที่ทำให้ครอบครัวนี้ต้องทุกข์และท้ายที่สุดสามชีวิตต้องจากไปค่ะ
เหตุการณ์สลดเกิดขึ้นช่วงกลางดึกเมื่อวานนี้
เมื่อวานนี้เราก็รีบนำเสนอวันนี้มันมีรายละเอียดด้วยนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์ที่แม่แล้วก็ลูกชายทั้งสองคน
ถูกปาดคอเสียชีวิตในบ้านสามศพนายสานิทผู้เป็นพ่อเป็นคนลงมือ
ใช้อาวุธมีดที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เมื่อกี้ค่ะแล้วก็จะพยายามปลิดชีพตัวเอง
เอามีดปาดคอหวังจะตายตามแต่ว่าตัวของนายสานิตผู้เป็นพ่อ
ผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวเนี่ยไม่ตายอาการสาหัสนะคะ
ตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปเจอจดหมายลาตาย
ที่นายสานิทเคยเขียนด้วยลายมือถึงพ่อแล้วก็พี่ชายที่ชื่อว่าที่ชื่อว่าเฮียก๊อกนะคะ
มีใจความก็คือขอโทษทุกคนแล้วก็ยอมรับว่าไม่สามารถดูแลครอบครัวได้
ไม่อยากทิ้งลูกชายทั้งสองคนสิบเอ็ดกับสิบสามให้เป็นภาระคนอื่น
ตัดสินใจทำแบบนี้แล้วก็เขียนเอาไว้ว่าไม่ไม่มีใครถูกและผิดในการกระทำครั้งนี้
ผมและครอบครัวเป็นคนทำกันเองฝากพี่ชายให้ดูแลพ่อด้วยรักมากรักทุกคน
ฝากบอกหลานให้ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานทีนี้คุณผู้ชมค่ะ
พอข่าวนี้เนี่ยมันเผยแพร่ออกไปเนี่ยนะคะ ชนวนเหตุที่ทำให้ครอบครัวนี้
รวมถึงนายสานิทต้องลงมือก่อเหตุสลดเนี่ยมันมาจากเรื่องของหนี้สินค่ะ
คนรอบตัวเนี่ยจะบอกเหมือนกันนะจริงครอบครัวนี้เขาเป็นคนอัธยาศัยดี
สานิทและเมียเนี่ยเป็นคนดีทั้งคู่เลยหน้าที่การงานก็ดี
มีข้อมูลจากเพื่อนบ้านก็คือนายกฤษดาบอกว่าครอบครัวนี้เขาไปมีปัญหา
ปัญหาจากสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ก่อเลยย้อนไปเมื่อหกปีที่แล้วอะค่ะ
สานิทไปเซ็นค้ำประกันให้กับอดีตนายจ้างเรื่องของการซื้อรถ
แล้วสุดท้าย นายจ้างหนีหนี้ ไม่ยอมจ่ายค่างวด โอ้
ทีนี้ตัวนายสานิตเองเป็นคนไปเซ็นค้ำก็ ต้องรับภาระเทียบเท่ากับลูกหนี้เนี่ยแหละ ต้องรับภาระมา
กลายเป็นว่าต้องใช้หนี้แทนจริงรถยนต์มันราคาสี่แสนนะ
แต่ไอ้ดอกต่างที่มันบวกเพิ่มมามันเท่าตัวเลยคุณผู้ชม
เป็นแปดแสนกว่าบาท ต้องหาตังค์อะต้องหาตังค์มาใช้หนี้ที่ตัวเองไม่ได้ก่อ
เหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะก็เลยต้องไปกู้เงินนอกระบบมาเพราะว่าอะไรไม่อยากโดนยึดบ้านไง
เอาบ้านไปค้ำประกันเอาไว้แล้วทีนี้ตอนที่นายสานิทพยายามหาตังค์มาใช้หนี้เนี่ยนะ
จริงมันก็เกือบจะหมดแล้วนะเมียนายสานิทหวังดีค่ะ
อยากช่วยอยากช่วยหาเงินมาใช้หนี้เมียเนี่ยก็เลยไปกู้เงินจากแอปพลิเคชัน
คือจะเอาอีกแค่ยอดแสนเดียวเท่านั้นน่ะ ปรากฏว่าแอปนั้นน่ะพี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชม
มันจะหลอกให้เราโอนเข้าไปเรื่อยๆ ใช่ใช่จากที่จะเอาตังค์แสนเดียวกลายเป็น ล้าน
หลักฐานทั้งหมดเนี่ยนะคะเป็นพวกเอกสารการกู้เงินที่ภรรยาของนายสานิทได้เซ
กู้จากในทุนเงินกู้กู้ไปเมื่อยี่สิบเจ็ดสิงหานี่เองก่อนตายไม่
กี่วันนะคะเป็นหนังสือกู้เงินสองฉบับฉบับหนึ่งยอดเงินหนึ่งแสน
อีกฉบับเนี่ยยอดกู้คือ เจ็ดหมื่น บาท แล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาเนี่ยก่อนที่
จะตายเนี่ยนะคะก็มีผู้ชายคนนึงขับรถสีดำมาจอดหน้าบ้านมี
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยคุณผู้ชม คือตามข้อมูลเนี่ย อ๋อ
เขาบอกว่าเป็นคนที่คนที่มาหาเนี่ยเป็นญาติของนายสานิตเหมือน
กลับมาคุยกันคุณผู้ชมดูนะมาจอดหน้าบ้านแล้ว ก่อนหน้านั้นน่ะ อืม
นายสานิทเขียนจดหมายไปหาหลานสาวไงว่าเครียดเรื่องหนี้อยาก
ฆ่าตัวตายญาติก็เลยไม่สบายใจนี่แวะเวียนมาเหมือนกับมาให้
กำลังใจแล้วก็มาคุยกันว่าเอ้ยไอ้ตรงเนี้ยเดี๋ยวจะหาเงินมา
ช่วยยังไงบ้าง และภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมเป็นภาพสุด
ท้ายของครอบครัวนะคือมันมีจังหวะที่แบบมาคุยกันกับญาติ
แล้วหลังจากนั้นน่ะในครอบครัวก็ ใช่จริงๆมัน สานิตออกมาแล้ว
มีจังหวะที่ทั้งหมดขับรถกระบะกระบะมีคอกออกจากหมู่บ้าน
ขับออกไปมันก็มีกล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้านที่ทั้ง
หมดอะเขากลับเข้ามา ค่ะ คือพี่สันนิษฐานนะ ดูจากลักษณะแล้ว

นี่ไงเพราะว่าตอนที่ลูกลงมายังเล่นบอลอยู่หน้าบ้าน
เดี๋ยวดูคุณผู้ชมดูนะตอนที่จอดเด็กนั่งสองคนอยู่ที่ท้ายกระบะ
เด็กเขาก็ลงมาแล้วเขาก็เหมือนกับมาเล่นบอลกันอยู่หน้าบ้าน
แล้วนายสานิทแล้วเมียก็ลงมา
ทั้งหมดเนี่ยเดินเข้าบ้านไปไม่มีใครคิดหรอกค่ะ
ว่าทั้งสามชีวิตจะไม่ได้เดินออกมาจากบ้านหลังนี้อีก

อันนี้เป็นกล้องวงจรปิดล่าสุดที่ทีมข่าวเพิ่งได้มานะคะ

อันนี้มันเป็นเหตุการณ์ช่วงเย็นใช่ไหม
แต่หลังจากนั้นช่วงเที่ยงคืนกว่านายสานิตก็ก่อเหตุขึ้นนะคะ
แล้วศพทั้งสามแม่ลูกชายอีกสองคน
นำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ส่วนการรับบริจาคช่วยจัดงานศพ
ตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาได้ขอรับบริจาคช่วยเหลือ
ล่าสุดมียอดบริจาคสองล้านบาท
ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยปิดรับบริจาคแล้วนะคะ